พี่ตูนเขาจะเริ่มวิ่งแล้วใช่ไหมคะเมื่อวานนี้หยุดไปหนึ่งวัน
ใช่ฮะก็เริ่มวิ่งแล้วตั้งแต่เช้าตีสี่นะครับ
หลังจากนั้นก็ออกวิ่งกันไปตามเส้นทางต่างและแน่นอน
ตลอดระยะทางนั้นมีประชาชนมาให้กำลังใจและก็บริจาคเงินจำนวนมากนะครับ
ดังนั้นเราย้อนไปดูบรรยากาศตั้งแต่เช้ามืดที่ผ่านมากันหน่อยนะครับ
เช้ามืดที่ผ่านมาในช่วงเวลาประมาณตีสามตีสี่เนี่ยนะครับ
คณะวิ่งของทีมเก้าคนละเก้าเพื่อสิบเอ็ดโรงพยาบาล
ก็ปรับเวลาวิ่งอีกครั้งเริ่มวิ่งมาตั้งแต่ตีสามมาเป็นตีสี่นะฮะ
ก็ออกสายนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้สะดวกต่อการจัดกิจกรรมต้อนรับ
ที่โรงพยาบาลสิริราชนะครับ
ไปร่วมในการปล่อยตัวนะฮะ
เพื่อให้กำลังใจแล้วก็ให้พลังกันก่อนนะครับ
นี่แหละฮะจากนั้นก็เป็นการปล่อยตัวแล้วสำหรับการวิ่งในครั้งนี้นะครับ

ก็ตอนแรกที่เริ่มสตาร์ทวิ่งกันนะครับ
มีการบูมส่งพลังส่งกำลังใจนะครับ
ความพร้อมเรื่องสุขภาพของคุณตูนหลังจากที่พักวิ่งมาสองวัน
เมื่อคืนมีการไลฟ์กันด้วยนะไลฟ์สดกันด้วยนะ
แล้วก็หมอเมย์ก็พูดถึงเรื่องของสุขภาพของคุณตูน

แล้วก็เมื่อวานนี้มีแพทย์เฉพาะทางหลายสาขามาช่วยประเมินสุขภาพในหลายจุด

มั่นใจว่าคุณตูนวิ่งต่อไปได้แน่นอนเนื่องจากอาการบาดเจ็บโดยรวมดีขึ้น
แล้วก็ก่อนนอนเมื่อคืนนี้ก็ได้มีการทำกายภาพบำบัดกันนะครับ
แล้วก็ให้นักกายภาพ สามถึงสี่ คนมารุมมาตุ้ม
คำนี้คุณตูนเขาลงในไอจีเองว่าเขาโดนมารุมมาตุ้ม
เพราะว่าเพื่อจะได้เป็นการประหยัดเวลานะครับ
กายภาพบำบัดเขาก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที
ในการทำกายภาพให้กับคุณตูนก่อนนอนนะครับ
และเมื่อวานนี้เป็นวันหยุดทางโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
ทางคุณหมอเองเขาก็ตรวจสุขภาพร่างกายของทั้งคุณตูนแล้วก็ทั้งคณะด้วย
บอกว่าร่างกายทุกคนแข็งแรงดีวิ่งต่อได้เลย
นี่น่าอิจฉาจังเลยจริงๆอยากไปวิ่งด้วยมากเลย นี่เมื่อเช้านี่ภาพตอนเมื่อเช้านะคะนี่อันนี้น่าจะเป็น นี่ไป ใช่ นี่ถึงบางกรวยแล้วนะฮะตั้งแต่เช้าก็วิ่งออกเส้นทางที่ถนนพญาไทนะครับแล้วก็ไป นนทบุรี
เส้นทางต่างๆที่ไปลานพระบรมรูปทรงม้านะครับผ่านถนนราชดำเนินนะครับแวะรับเงินบริจาคตามเส้นทางต่างๆแล้วก็ไปที่
ราชโรงพยาบาลสิริราชก็มีการทำกิจกรรมแล้วก็มอบเงินให้กับคุณตูนนะครับ
จากนั้นคณะเองนะครับก็วิ่งข้ามสะพานพระปิ่นเกล้านะครับ
ไปถึงบริเวณถนนบรมราชชนนานี
ก็วิ่งเส้นข้างล่างนะที่บรมราชชนนานี

ใช่ฮะตรงไปเรื่อยไปออกเส้นถนนวงแหวนรอบนอกไงคุณ
ก็เข้าสู่ที่นนทบุรีแล้วนะครับ

คือจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องการความเป็นส่วนตัวหรืออะไรหรอก
แต่ก็คือเพื่อความปลอดภัยนะคะอย่างที่เห็นกันเพราะว่า

พี่ก้อยลงไอจีไว้แล้วไงว่าเหมือนเคลียร์ตารางงานเรียบร้อยแล้ว
ประมาณสักสามวันสี่วันที่แล้วว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ย
จะร่วมวิ่งอยู่ข้างพี่ตูนไปตลอดจนจบเส้นทาง
หลายคนก็ห่วงผิวพันธุ์ของคุณก้อยนะ
แต่พี่ก้อยเขาเซฟดีเขามีเขาใส่แขนสั้นใช่ไหมคุณ

พี่ตูนคือไปแล้วอะไปแล้ว

คือตอนนี้ก็ไปถึงแถวบางกรวยแล้วนะฮะที่นนทบุรีนะครับ
แล้วก็วันนี้ก็ไปจุดสุดท้ายในช่วงเย็นช่วงค่ำ

ที่จะเดินทางไปสู่สุพรรณบุรีบ้านเกิดของคุณตูนแล้วนะฮะ

เขาบอกว่าเตรียมที่จะมอบรางวัลคนดีศรีสุพรรณ
เอาใจช่วยค่ะเราก็เกาะติดบรรยากาศไปเรื่อยเดี๋ยว